ดูอีกหนึ่งพิธีกรรมโบราณของชาวไทยเชื้อสายเขมรกันบ้าง
เขาเรียกว่าพิธีรำมะมวดรักษาโรคค่ะ
ใครที่เป็นคนไทยเชื้อสายเขมรน่าจะคุ้นเคยกับพิธีกรรมนี้ดี
แล้วทำเพื่อการรักษาโรคผู้ที่ประกอบพิธีกรรมคือครูมะม้วน
หรือว่าร่างทรงนั่นแหละค่ะโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในคลิปนี้นะคะหนุ่มเจ้าของคลิปบอกว่า

ไปรักษาหาหมอที่ไหนก็ไม่หายสักที
ของเจ้าของคลิปก็เลยพาไปหาหลวงตา

ตัวเขาเนี่ยผิดครูมะมวด
ต้องให้หนุ่มคนนี้ไปรำรับกับครูมะมวด
รำรับมารับพิธีกรรมมาแทนคนในตระกูลนะคะ

สุดท้ายอาการป่วยต่างที่เป็น
ก็ทุเลาเบาบางหายไปในที่สุด
จึงเป็นอีกหนึ่งความเชื่อที่เล่าสู่กันฟังนะคะ